คุณอนันดาเอเวอริงแฮมค่ะ
ล่าสุดนะคะไปเจองานในงานเปิดตัวภาพยนตร์

เพิ่มเติมคือบอกว่าฝากขอบคุณแฟนที่แบบว่า

จากคุณโตโน่เนาะเขาไหว้แม่น้ำโขงนะ

คืออนันดาขอบคุณมากที่ทุกคนยังคิดถึงค่ะ

ฝั่งสปลาวค่ะเอามาสร้างหนัง
โอ้โหเป็นเรื่องราวสตอรี่มาเลยคุณผู้ชม
ส่วนข่าวดีงานวิวากับแฟนสาวดีไซเนอร์

อนันดาอัปเดตว่าใกล้เข้ามาแล้วตอนนี้

แต่จะเป็นวันไหนเดี๋ยวจะแจ้งนักข่าวอีกทีนึงค่ะ
โดยถึงแม้จะแต่งงานไปแล้วอนันดายืนยันเลย

เพราะว่าอย่างน้อยก็มีหนังเรื่องขุนพันสาม

อยากให้เป็นของขวัญสำหรับคอหนังแอคชั่นคนไทยเลยค่ะ

และนาก็ตั้งใจมากเพราะว่าผูกพันกับคาแรคเตอร์นี้

ฉายจริงมีนาคมปีหน้าแน่นอนค่ะ แบบตรงๆเลยก็คือน่าจะเป็นภาคสุดท้าย เราคุยกันมาตั้งแต่ตั้งแต่สิบปีที่แล้วว่า เราอยากทำหนังหนังแอคชั่นให้คนไทยอยาก
ให้เป็นไตรภาคทิ้งทวน ทิ้งลาแล้วก็แบบฝากเลยมันผูกพันอยู่แล้วไงมันอยู่มาอยู่กับตัวละครนี้

เล่นด้วยนะคะเป็นแบบเสือมเหสว